คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ยังตามล่าตัวเสียแป้งนาโนตนะฮะ
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชกันอยู่เนี่ย

คือเจ้าหน้าที่ก็บอกเขาก็ต้องปฏิบัติการอย่างนี้ไป

ไม่มีแล้วจริงถึงจะหมดภารกิจบนเทือกเขาบรรทัศน์
ก็เกิดคำถามเนอะจะต้องหาอีกนานแค่ไหนถ้าไม่เจอจะทำยังไง
ผมเคยถามอดีตตำรวจเนี่ยเขาประเมินว่าสักประมาณเดือนหนึ่ง

ข้างบนไม่มีข้างล่างก็ดักไว้หมดอย่างนี้

ถ้ามันไม่เจอจริงก็อาจจะต้องปิดภารกิจบนเทือกเขาบรรทัศน์นะ

แต่ทีนี้วันนี้มันมีการเผยแพร่ภาพนี้ออกมานะครับ
แล้วบอกเป็นภาพเสียแป้งนี่
เลี้ยงฉลองกับพักพวกสิบห้าคน
หลังจากหนีออกมาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

หรือยังไงหรือเป็นภาพตอนนั้นจริง

โอ้โหท่านผู้ชมฮะวันนี้เราก็เลยตรวจสอบให้นะฮะ

นี่ฮะตำรวจได้แกะรอยตามรายงานนะฮะ
บอกว่าตำรวจเนี่ยแกะรอยหาพวกวัตถุพยานต่าง
เพื่อเชื่อมโยงกับการหลบหนีของเสียแป้ง
แล้วชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้าเนี่ย
ไปได้ภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
อาจจะเป็นเรื่องของพยานบุคคลที่ไปยึดมือถือมา
หรือว่าเอามาตรวจสอบเนี่ยฮะแล้วไปเห็นภาพนี้ได้ภาพนี้ฮะ
สังสรรค์กับบรรดาพักพวกเนี่ยรวมแล้วสิบห้าคนนะครับ
จากการตรวจสอบในภาพเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่น
ในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ของเสียแป้งเขา
บอกว่าบางข่าวก็บอกไม่ได้อยู่บนบ้านตระทางฝั่งปะเหลียนจังหวัดตรัง
แต่ว่าตรงนี้ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งในฝั่งจังหวัดพัทธลุงแล้ว
ก็เลยไม่รู้อยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ อ่า นี่โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็กำลังขยายผลอยู่นะฮะ
เดี๋ยวจะเรียกบุคคลที่อยู่ในภาพเนี่ยมาสอบปากคำว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่
ภาพเก่าหรือภาพใหม่ ค่ะเพราะเขาก็เปรียบเทียบจากภาพในกล้องวงจรปิดใช่ไหมพี่อุ๋ย
เมื่อสักครู่เนี้ยทีมข่าวของเราขึ้นเปรียบเทียบให้ดูอะ อ่าดูชุดอะค่ะ ดูชุดใช่ไหม
ต่างกันที่หนวดนะ อืม ใช่ไหม แต่แต่ทรงผมก็ยังดูคล้ายอยู่ ค่ะ
แต่หนวดจังหวะในภาพในกล้องวงจรปิด ก็ไม่น่าหนวดจะยาวนะอยู่ในเรือนจำ อ๋อใช่
มาอยู่โรงพยาบาลแค่วันสองวันเอง อ่าแต่ว่าชุดเนี่ยใช่ ค่ะ อืม
แต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาก็ประเมินว่าวันที่เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชเนี่ยเหมือนตั้งใจขึ้นเขาบรรทัศน์อยู่แล้วเพราะใส่ชุดแบบโอ้โห
ไม่ใช่ชุดที่พร้อมจะหลบไปอยู่ตามโรงแรมหรือว่าข้ามแดน
ส่วนชุดในภาพนิ่งที่ว่าเขาไปได้มาจากมือถือของ พยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างเนี่ย
ก็เป็นชุดสีดำแขนยาวคล้าย กัน คือชุด เหมือนกัน
จากการตรวจสอบภาพนี้นะฮะล่าสุดเราได้รับคำยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ
ยืนยันว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เสียแป้งเนี่ยอยู่ที่พม่าเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
ตอนนั้นไม่รู้ว่าไปทำอะไรยังไงหรือว่าหนีไปไหนอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าสี่ห้าปีมาแล้วนะครับ ซึ่งตำรวจได้ทำเป็นข้อมูลชุดเดียวกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่เสียแป้งเนี่ย
เคยทำร้ายผู้หญิงเมื่อสามปีก่อนเอาไว้ด้วยนะฮะ
นี่โอ้โหตอนนั้นอะสามปีก่อนนะนี่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกวันนี้
แต่ว่า อยู่ดีกระโดดถีบเขา กลางสถานบันเทิงหรือว่ากลางร้านอาหารเนี่ย
แล้วมีลูกน้องลูกน้องมายิงใส่เขาอีกนะตอนมีคนมาห้ามก็โดนเข้าไปด้วย
ส่วนในภาพซ้ายมือเนี่ยตามภาพนิ่งที่ตำรวจเขาบอกเป็นภาพเก่าเนี่ย
ตกลงตรวจสอบแล้วเป็นภาพเก่าเนี่ยนะฮะ คนที่นั่งอยู่ขวามือของเสียแป้งนะฮะ
ที่เราทำชื่อเอาไว้นะครับอ้วนเสียงตึ้งหรือว่านายสุเชษสุวรรณวงศ์
คนนี้คือผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่สงขลานะครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนกับเสียโป้อานนท์นะฮะซึ่งตอนนี้อ้วนเสียงตึ้ง
อยู่ในระหว่างการหลบหนีไปอยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคาดว่าอยู่ที่เมียนมา
ค่ะ อ่าเจ้าหน้าที่กำลังตามตัวอยู่เหมือนกันนะครับอีกคนนึงซ้ายมือของเสียแป้ง
ขวามือในภาพนะที่นั่งโอบไหลอยู่เนี่ยนะฮะนี่คือเสียบุ๊ก
เป็นน้องชายของเสียโป้อานนท์ แต่เหมือนว่าเสียบุ๊กนี่เขาออกมาชี้แจงแล้ว
บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องขดงคดีอะไรต่างของเสียแป้ง
ตรวจสอบเรื่องภาพให้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
คือตำรวจตั้งด่านสกัดนะคะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ฝั่งจังหวัดตรังเป็นยังไง
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมตรวจสอบจากคุณวิรยุทธ์ปรานี
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะพร้อมรายงานสดบรรยากาศเข้ามานะคะ

คุณผู้ชมครับแม้จะเข้าสู่วันที่สิบแล้วนะครับ
แต่การปฏิบัติงานของตำรวจในการค้นหาตัวเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์
ก็ยังคงทำงานกันอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งจุดตรวจสกัด
ตามจุดต่างบริเวณทางขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์
ตำรวจยังคงปฏิบัติงานตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้
เป็นบริเวณทางขึ้นน้ำตกไพรสวรรค์ตำบลโพรงมะเดืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ห่างจากน้ำตกโตนเต๊ะ
ซึ่งเป็นทางขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
โดยวันนี้มีตำรวจจากสพห้วยยอดนะครับ
เดินทางมาประจำจุดและปฏิบัติหน้าที่กันตลอดทั้งคืน
ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อย
แต่ตำรวจก็ยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ทีมข่าวสังเกตว่ารถทุกคันที่ผ่านมาตรงจุดตรวจจุดนี้
จะต้องลดกระจกลงเพื่อแสดงตนว่าจะเดินทางไปที่ไหน

หากไม่พบพิรุษก็จะอนุญาตให้เดินทางเข้าพื้นที่ได้
ทางนี้เพื่อเป็นการป้องกันคนนอกพื้นที่
ที่อาจจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเสียแป้งนะครับ
แต่ละจุดที่มีการตั้งจุดตรวจก็จะมีตำรวจจากทุกสถานีตำรวจภูทร
ในพื้นที่จังหวัดตรังผลัดเปลี่ยนกันมาตั้งด่านทุกแปดชั่วโมงนะครับ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามจุดในเขตอำเภอปะเหลียน
แล้วก็อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เป็นใจเนื่องจากมีฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนตำรวจก็ไม่หยุดปฏิบัติ
หน้าที่นะครับเพราะเชื่อว่าเสียแป้งนั้นยังคงกบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ คุณผู้ชมครับแม้ตำรวจจะเชื่อว่าเสียแป้งยังกบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัดแต่จากการที่ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่านายวิรัตนะครับ
ซึ่งมีความชำนาญในการเดินป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
บอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าเสียแป้งจะยังหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
คาดว่าน่าจะลงมาตั้งแต่หนึ่งถึงสองวันแรกหลังจากที่มีการยิงปะทะ
เพราะเทือกเขาบรรทัศน์นั้นมีพื้นที่รอยต่อถึงสามจังหวัด
นั่นคือจังหวัดพัทธลุงจังหวัดตรังและสตูน
จึงเป็นไปได้ที่เสียแป้งนั้นจะเดินลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ตรงจุดไหนก็ได้ที่ไม่มีตำรวจนะครับ
ที่สำคัญจากหลังจากที่มีการปะทะเสร็จสิ้น
สภาพของเสียแป้งนั้นไม่ได้สวมเสื้อหรือรองเท้านะครับ
ก็ยิ่งไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศบนเทือกเขาบรรทัศน
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านกันครับ
ผมว่ามันไม่อยู่แล้วมันไปมาตั้งแต่คืนสองคืนปิดล้อมนะ
รถเก่านี้มันออกได้รอบอะออกได้ทั่ว

นี่ตีนเขานี่เดินตามเขานี่เดินไปออกนครเขาได้
ฝั่งนู้นเดินไปออกรัฐภูมิก็ได้
แต่ทีนี้พวกถ้าถ้าพวกเทียนป่ามันนำนะ
มีตังค์หรือไม่มีตังค์ไม่จำเป็น

แต่นี่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขามีแพลนหรือไม่มีแพลน
แต่ผมเชื่อว่าคงจะไม่อยู่ในนั้นแล้ว
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ในส่วนของจังหวัดสตูลมีมาตรการป้องกันเสียแป้งหลบหนีทางทะเลไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับโดยศูนย์อำนวยการ
เชื่อว่ากรณีที่เสียแป้งจะหลบหนีออกนอกประเทศ
จังหวัดสตูนเข้าไปในประเทศมาเลเซียนั้น

เพราะบริเวณน่านน้ำทะเลอันดามัน
รอยต่อของจังหวัดสตูนกับรัฐเปอร์ลิสและ
ของประเทศมาเลเซียทั้งสองหน่วยงานมีเรด้าจับความเคลื่อนไหวของเรือต่างๆที่เข้ามาในรัศมีเกือบจะปกคลุมหน้าน้ำของทะเลอันดามันส่วนฝั่งของมาเลเซียก็เข้มงวดมากเหมือนกันนะครับ
โดยทางการไทยส่งรูปเสียแป้งไปให้ทางการมาเลเซียไว้เฝ้าระวังติดตามด้วยครับ ครับในส่วนของพื้นที่จังหวัดตรังนั้นเบื้องต้นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็มีคำสั่งนะครับว่าให้ตำรวจนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจสกัดไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งหรือไม่ก็